อารมณ์หน่อยมาดูบรรยากาศในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ

ก็คือเรื่องของชาวจีนที่มาอยู่ที่ประเทศไทย

ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวที่มีผู้หญิงคนนึง
นั่งปัสสาวะอยู่บนรถไฟฟ้ากันไปแล้ว
ล่าสุดเป็นผู้ชายบ้างค่ะเป็นชายชาวจีน
ทีนี้ไม่ได้ปัสสาวะด้วยนั่งปลดทุกข์เนี่ย
อยู่ตรงถนนเยาวราชแล้วเห็นไหมคะว่ามีคนนั่งทานอาหารกันอยู่อะ
ใช่ค่ะ คือทุกคนกำลังอร่อยกับอาหารมื้อค่ำอ่า คนจีนนะ
คุณคนนี้ก็มาอย่างนี้เลยค่ะ
ก็กลายเป็นกระแสแน่นอนใครกำลังทานข้าวอยู่ตรงนั้น
ผู้หญิงวันก่อนผู้หญิงจีนเบา
ค่ะ อันนี้หนักเลย หนักมากด้วย อ่า
นี่ก็เป็นกระแสในโลกออนไลน์ภาพนี้แหละ
เป็นภาพต้นเหตุที่คนพูดถึงจำนวนมากนะคะ
เพราะว่าเป็นภาพของชายชาวจีนนั่งยอง
ปลดทุกข์อยู่ที่ถนนแห่งหนึ่งในย่านเยาวราช

แล้วภาพนี้เนี่ยทางผู้โพสต์ก็อธิบายบอก
โผล่อีกรายหนุ่มจีนทนไม่ไหว
นั่งอึลงรูท่อระบายน้ำกลางตลาดเยาวราช
โดยฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นมีกลุ่มเพื่อนชาวจีน

ไม่สนสายตาคนที่ต้องเดินผ่านเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มครึ่งเองนะคะ

ตอนนั้นจะเดินไปร้านขนมซึ่งต้องผ่านซอยนั้นพอดี
จังหวะที่เดินเจอพี่จีนเสื้อเหลืองคนนี้

เข้าใจว่าแถวนั้นอาจจะหาห้องน้ำยาก

มีแม่ค้าเข็นรถเดินผ่านก็ตะโกนด่า

ก็เลยถ่ายภาพนี้เอาไว้เนี่ยไว้ดูขำ
ส่วนเพื่อนคนจีนที่เขาอยู่ตรงข้ามมองอยู่ห่าง
แล้วก็คิดในใจว่าเอ้ยไม่พกทิชชู่มาด้วยเช็ดก้นยังไง
อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์แล้วก็มีการโพสต์ข้อความนะคะ

คนที่มาได้อ่านมาได้เห็น
เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่แน่นอนตำหนิพฤติกรรมไม่เหมาะสมของหนุ่มจีนคนนี้

ต้องเห็นภาพที่มันบาดตาขนาดนี้ไม่ได้อยากเห็น
คอมเมนต์ก็เข้าใจหนุ่มจีนรายนี้บอกว่า
ถ้าใครไปหาของกินที่เยาวราชจะทราบดีว่าห้องน้ำหายาก
ใช่ บางร้านก็ไม่มีห้องน้ำไว้ให้ลูกค้าเข้า
หนุ่มจีนรายนี้อาจจะหนักจริงทนไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจตรงนั้นเลยณเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามทางผู้โพสต์บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น
ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาแล้วแต่สาเหตุที่เพิ่งมาโพสต์
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนก็มีเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ปัสสาวะบนรถไฟฟ้าก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ว่าเขาก็
เคยเจอเหมือนกันนะแต่รายนี้อุจจาระริมถนน
ใจกลางกรุงเทพกันไปเลยค่ะ